จะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะคะใน วันนี้ ค่ะ
พื้นที่นี้เกิดเหตุเนี่ยก็คือในกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ
เป็นเหตุสลดค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นเหตุที่รถไฟไปชนคนเสียชีวิต
อยู่บนถนนเทิดไทยแขวงตลาดพลูกรุงเทพมหานครนี่เอง
และเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนทีเดียว

คุณผู้ชมครับเป็นเป็นเสี้ยววินาทีจริง
โอ้โหคือแม้จะไม่ได้ชนแบบเต็มแต่ว่ากระเด็นเลยอะค่ะ
ค่ะด้วยความแรงของรถไฟที่วิ่งมาเนี่ยนะคะ
แล้วตัวเธอเองก็คงจะไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาด้วย
ภาพวงจรปิดคุณผู้ชมคะจับภาพได้ชัดเจนค่ะ
บันทึกวินาทีที่หญิงสาวคนนี้เดินเข้าไปใกล้รางรถไฟ

ขณะที่รถไฟกำลังแล่นมาพอดีเลยก็เลยเกิดเหตุสลดขึ้นมานะคะ
รถไฟไปพุ่งชนผู้หญิงคนเมื่อสักครู่นี้อย่างจัง
จนร่างเนี่ยกระเด็นไปเนี่ยหลายเมตรเลยทีเดียวค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสนตลาดพลูก็ไปตรวจสอบเหตุนะคะ
เหตุการณ์เนี้ยอยู่ในซอยเทิดไทยสามสิบสาม
ก็ไปพร้อมแพทย์เวรนิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็มูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ที่เกิดเหตุนะคะไปเจอผู้บาดเจ็บนะคะ
เป็นผู้หญิงหนึ่งรายผู้บาดเจ็บเนี่ยคือนางสาวอุศนี
เลิศชามภูนศอายุสี่สิบสามปีนะคะ

แล้วก็กางเกงขายาวสีน้ำเงินลายจุดสีขาว
นอนหงายอยู่ข้างรางรถไฟอะค่ะตอนไปเจอเนี่ย
โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าก็ช่วยเหลือด้วยการทำ
ซี พี อาร์ นะคะแต่ด้วยบาดแผลที่ถูกชนเนี่ย
ถูกชนอย่างรุนแรงอะค่ะ สุดท้ายเธอเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ส่งมอบศพให้สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราชชันสูตร

ก่อนติดต่อญาติรับร่างผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป

ถูกผ่ากลางด้วยรางรถไฟแบบนี้ค่ะ
แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนก็ติดรางรถไฟเลยแบบนี้

ก็เลยเป็นเหตุที่เกิดขึ้นมาเหตุสลดแบบนี้ขึ้นมานะคะ

บางทีก็อาจจะต้องมีสติมีสมาธินิดนึง
ซ้ายมองขวาเวลาเดินไปไหนมาไหนนะคะ